คุณเป็นเรื่องนาคหลุดของดิฉันก็มีหลุดเหมือนกันค่ะหลุดเยอะด้วย
จระเข้หลุดคุณผู้ชมจำได้ไหมที่เราเล่าให้ฟังว่ามีคนไปจับจราเข้หลุดได้ที่นครปฐม
หลุดมาหกตัวแล้วค่ะล่าสุด
ก็มีเลขเหมือนกันเห็นไหม หกตัวเหมือนกัน
คล้ายกับของคุณที่สุโขทัยใช่ไหมคุณผู้ชมจราเข้หลุดมาหกตัวที่นครปฐม
ชาวบ้านเขาก็หากันอะมันมาจากไหนมันหลุดจากไหนแล้วมันหลุดกี่ตัว
ได้ที่มาแล้วค่ะมันหลุดมาจากฟาร์มจราเข้บริษัทแทนสินจำกัด
ฟาร์มจราเข้ขนาดใหญ่ที่เลี้ยงจราเข้น้ำจืดไว้หนึ่งหมื่นสามพันตัว
และจราเข้น้ำเข็มอีก สองพัน ตัวอยู่ในตำบลทุ่งลูกนกค่ะ
เจ้าของออกมายอมรับแต่โดยดีผมขอโทษผมลืมปิดประตูบ่อ
คุณนี่เรื่องใหญ่นะลืมปิดประตูบ่อนี่เขาพาเรทกันออกมาได้เลยนะคะ
เจ้าของเนี่ยคือนายอนุชาเอี่ยมคงซึ่งเป็นผู้ดูแลฟาร์ม
เล่าให้ฟังว่ามันหลุดออกมาหกตัวนี่แหละค่ะหลุดออกมาจากบ่อที่หก
ซึ่งเป็นจราเข้อายุสามปีแล้วบ่อนั้นเลี้ยงไว้เก้าร้อยหกตัวจ้า
ต้นเดือนตุลาคมคนงานเข้าไปให้อาหารแล้วลืมปิดประตูบ่อ
ทิ้งไว้นานพอสมควรค่ะ พาเหรดกันออกมาสนุกสนานในโลกภายนอกกันเลยทีเดียวนะคะ โอ้โห
พอรู้ว่าหลุดปุ๊บเนี่ยฟาร์มไม่ได้นิ่งนอนใจนะรีบทำประตูใหม่สองชั้น
ฟาร์มไปตามจับกลับมาก่อนก่อนทำประตูใหม่อะ
คือมันแค่ลืมปิดคือปิดประตูก็จบแต่ไปตามจับที่หลุดออกมาก่อน
นายศิระบุญแทนปลัดอำเภอกำแพงแสนค่ะก็เชิญเจ้าของฟาร์มและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมหารือแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว
แล้วก็ระดมกำลังออกตามหาจราเข้หลุดกลับมาให้ครบ
ก็คือยังไม่ครบคือคุณไปนับนะบ่อหกบ่อที่หกเนี่ยมีทั้งหมดเก้าร้อยหกตัวในนั้น
ชาวบ้านเขาจับไปได้แล้วหกตัวไปเช็คดูซิว่าในบ่อมันเหลือกี่ตัวแล้วช่วยไปตามจับกลับมาให้ครบนะคะ
ก่อนที่มันจะไปทำร้ายใคร